วันนี้ขอขีดเส้นใต้ เรื่องการเมืองต่อเนื่องจากเมื่อวานอีกวันหนึ่งเถอะ
ต่อเนื่องจากเรื่องที่เป็นหัวข่าว เมื่อวาน ที่บอกว่าตู่บอกแย้มบอกแยกทางกับป้อม ไปพรรครวมไทยสร้างชาติ
พอข่าวนี้เผยแพร่ออกไปปรากฏว่าพักพลังประชารัฐก็เหมือนพึ่งแตกรังเลยครับ
กลายมาเป็นหัวข่าวเช้าวันนี้ว่าพปชรป่วน เช็ควุ่นขุมกำลัง
หลังจากนั้นก็มีทิศทางข่าวทยอยออกมาหลายมุมหลายข่าวว่า ใครบ้างจะอยู่ใครบ้างจะไป
ใครจะอยู่เนี่ยคืออยู่กับบิ๊กป้อมกับพักพลังประชารัฐต่อ
ใครจะไปก็หมายถึงว่าไปกับบิ๊กตูไปอยู่พักรวมไทยสร้างชาติ
เอาหัวข่าวมาให้ดู สรุปสรุปให้พอเห็นภาพให้พอได้เห็นบรรยากาศ ว่าใคร จะอยู่ใครจะไป
เฮ้งลั่นตามตู่ขอย้ายไปรวมไทยสร้างชาติด้วย
เฟซบุ๊คของคุณสุชาติชมกลิ่นซึ่งเป็นผู้อำนวยการพักพลังประชารัฐอยู่ตอนนี้
บอกเลยผมเนี่ยคนจริง ผมเป็นคนจริงใจเป็นคนจิตใจนักเลง
เป็นนักรบ บาดเจ็บบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติขออย่าให้ใครมานินทาว่าเอาแต่ได้
ถึงเวลาต้องแสดงความจริงใจ คนชลบุรีจิตใจนักเลง สมคำว่านักเลงเมืองชล
ลุงตู่ปกป้องดูแลผมมาตลอดระยะเวลาเกือบสามปี จะทิ้งลุงตู่ไปคนเดียวผมจะเอาหน้ากลับมาบ้านได้ยังไง เสียชื่อคนชลบุรีหมดเลยครับ

เสเฮงตกลงไปอยู่กับบิ๊กตู่แน่กลุ่มใหญ่อีกสองสามกลุ่ม

กอทมล่ะ วันนี้ก็มีข่าวว่ามุ้งกทมซบบิ๊กตู่จ่อย้ายตามเข้ารวม
มีชื่อสสกรณิตงามสุคลลัทนา
รับเลือกตั้งเข้ามาเนี่ยเพราะว่าคนนิยมชอบชอบพลเอกประยุทธ์ แล้วคราวนี้จะเอายังไง
มันจะมีปัญหาอย่างนี้ครับเรื่อง
การทับซ้อนของผู้สมัครสอสอรวมไทยสร้างชาติ
ที่เขาประกาศไว้ก่อนแล้ว
พอจะย้ายไปก็ต้องดูว่า
มันจะทับซ้อนกันพื้นที่ยังไง
ฉะนั้นคงตามพลเอกประยุทธ์ไปไม่หมด

กลุ่มสำคัญก็กลุ่มสามมิตร
กลุ่มที่เป็นรากของการก่อตั้งพักพลังประชารัฐ

สมศักดิ์ เทพสุธินเคยบอกว่า
จะยังอยู่กับพักพลังประชารัฐต่อ

มีหัวข่าวว่าสมศักดิ์ดูข้อมูล

คุณสมศักดิ์บอกตอนนี้มีข้อมูลใหม่อยู่เรื่อย
จึงทำให้เราต้องรวบรวมข้อมูล
เพื่อตัดสินใจทางการเมือง
จะเอาเรื่องความรักความชอบไม่ได้
แต่เป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับคนส่วนใหญ่
เพราะฉะนั้นต้องดูให้ครบถ้วน
เคยบอกว่าช่วงเดือนมกราหกหก
แต่ตอนนี้ข้อมูลได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว
จึงทำให้ต้องดูข้อมูลกันใหม่

นี่ ลีลาของคุณสมศักดิ์

คุณสมศักดิ์อยู่กลุ่มไหนกลุ่มนั้นชนะ
คือพูดง่ายเขาอยู่กับกลุ่มชนะ

และมีโอกาสจะเป็นรัฐมนตรีอย่างต่อเนื่อง
คนสำคัญระดับเลขาธิการพัก

สันติพร้อมพัฒน์ยังกักไม่กล้าออกตัวอยู่หรือไป
นี่ขนาดเลขาธิการพักนะ
ฉะนั้นนี่คือกลุ่มที่อยู่ในข่ายเลือดไหลออก

แต่ว่ากลุ่มที่เลือดไหลเข้าก็มีครับ
กลุ่มธรรมนัฐเตรียมหวนกลับพลังประชารัฐ
แต่สอสอที่ถูกขับออกจากพักไปแล้วเนี่ย

ผิดกฎหมายไหมมีข้อห้ามไหม
รองวิศนุมีคำตอบ
วิศนุชี้เศรษฐกิจไทย

ฉะนั้นเมื่อเลือดไหลออก

ตัวเลขผู้สมัครสอสอของรวมไทยสร้างชาติ

ก็ต้องรอความชัดเจนให้ตัวเลขมันนิ่ง
จึงมีข่าวว่าการยุบสภาอาจจะไม่เกิดขึ้น
จะอยู่ครบเทอม หรือถ้ายุบก็ไปโน่นเลย
เดือนมีนาคม บิ๊กตู่ลั่นนั่งนายกถึงมีนาคม
คือข่าวนี้มาจากวงประชุมที่เขาช่วงพักการประชุมคอรมอเนี่ย
ผลเอกประยุทธ์ ก็ได้พูดคุยหารือกับรัฐมนตรี
คุณอนุทินเนี่ยบอกว่าไม่มีใครอยากเสียตังค์เร็วหรอก
เรื่องที่จะยุบสภา ผลเอกประยุทธ์จึงพูดขึ้นว่า
งั้นก็อยู่กันไปถึงมีนาคมปีหน้า
อันนี้ก็ตีความว่าอยู่ใกล้ครบเทอม
อยู่ครบเทอมหรือใกล้ครบเทอม ก็มีเวลาอีกสี่เดือน
จากนี้ไปสี่เดือนตลาดนัดการเมืองจะคึกคักเข้มข้น
ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะย้ายพักภายในสี่เดือนนี้
วันนี้นอกจากขีดเส้นใต้เรื่องการเมือง
ขอปิดท้ายด้วยข่าวที่ผมได้ให้ความสำคัญ
และเรียกร้องมาตลอด เรื่องข่าวที่จะดูแลเรื่องค่าไฟ
ข่าวดีรัฐจ่อช่วยค่าไฟรอบใหม่
เป็นข่าวมาจากคุณสุพัฒนพงศ์พันมีเช่า
บอกว่ากระทรวงพลังงานกำลังพิจารณาแนวทาง
ดูแลค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้า
เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยอย่างต่อเนื่อง
ทั้งหมดจะได้ข้อสรุปประมาณต้นเดือนธันวานี่
ต้องคอยดูว่าจะมาช่วยเหลือค่าไฟฟ้ายังไง
อีกข่าวหนึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดี
ที่ผมได้กระแทกกระทันกระทุ้งมานาน
ก็คือเรื่องการปราบแก๊งคอนเซนเตอร์
วันนี้มีข่าวบิ๊กป้อมให้สามเดือน
ล้างบางคอนเซนเตอร์ กับขุนออนไลน์
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี
ถ้าสามเดือนสามารถล้างบางคอนเซนเตอร์ได้จริงเนี่ย

แต่ว่าถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนอย่างเราเราจะต้องจับตาดูครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ